แล้วก็น้องต่อวัยแปดเดือนที่หายไปจากนครปฐมจะอยู่ที่ไหน
วันนี้เนี่ยอาจารย์เจพาเจ้าหน้าที่ไปค้นหาตามนิมิตนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้พาไปสอบปากคำตั้งแต่เช้าด้วย

ชุดสืบสวนสพบังหลวงรับตัวแม่เด็กออกจากบ้านค่ะ

บอกตำรวจจะแจ้งข้อหานิ่มกับพุทธนะคะ

ก็ไม่ทราบเรื่องที่อาจารย์เจนิมิตเห็นน้องต่ออยู่ใต้น้ำด้วยค่ะ
นายพุทธเนี่ยนะคะก็ยอมรับว่าเหนื่อยที่มีกระแสข่าวว่า
จะมีการแจ้งข้อหาพรากผู้เยาว์นะคะ
แล้วบอกว่าเขากับนิ่มเนี่ยก็มั่นหมายกัน

ส่วนข้อหาเกี่ยวกับการค้าประเวณี

ส่วนเรื่องที่กล้องวงจรปิดไม่มีใครไม่เห็นใครในช่วงเกิดเหตุเขาเอง
ก็ยังสงสัยเรื่องนี้อยู่เช่นกันค่ะ
ก็เหนื่อยครับแต่ว่าเราก็ยังไม่ทอดใจ
ก็เราถ้าเราผิดเราก็ยอม
ก็คือรับรู้ทั้งสองฝ่ายครับ
คือมั่นก็มั่นไว้แต่ยังไม่ได้แต่ง
มีการมั่นครับพ่อแม่เขาก็รู้
ใช่ครับญาติพี่น้องคือว่าเขารับรู้กันหมด
แต่ผมก็คาใจนิดนึงว่าถ้าเขาตรวจละเอียดขนาดนี้แล้ว
มันยังไม่เจอก็ผมก็ไม่รู้จะเอายังไงต่อ
อาจารย์เจเนี่ยนะคะวันนี้นำทีมฝ่ายปกครอง
และตำรวจชุดสืบสวนประมาณสามสิบคนหาน้องต่อต่อค่ะ
ก็ไปดูแถวป่ารกหลังบ้าน
แต่ก็ยังไม่เจออะไรที่ผิดปกตินะคะ
จนกระทั่งเดินไปคลองด้านหลังบ้าน
ของนายพุทธกับนางนิ่มเนี่ยค่ะ
ริมคลองเป็นป่ารกทึบอีกฝั่งหนึ่งเป็นดินเลน
ตรงจุดนี้มีต้นทูบขึ้นอย่างหนาแน่นเลย
ซึ่งอาจารย์เจบอกว่ามีความรู้สึกว่า
เด็กจะอยู่ตรงป่าทูบนี้อาจจะอยู่ใต้โคลนแล้วกลิ่นโคลนเนี่ยอาจจะกลบกลิ่นเด็กทำให้ไม่เจอตัวนะคะจากนั้นก็ได้ให้นายพุทธเนี่ยหาธูปสามสิบหกดอกมาปักกลางแจ้งบอกกล่าวเจ้าที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางนะคะหลังจากจุดธูปแล้วอาจารย์เจก็นำทีมลุยเข้าพื้นที่ดินเลนซึ่งจุดเนี้ยเป็นจุดที่พบผ้าอ้อมสำเร็จรูปไซส์ เอส แต่นายพุทธบอกว่าน้อง
ไม่ใช่ไซ เอสนะคะหลังจากนั้นช่วงบ่ายก็ขยายรัศมีการค้นหาต่อปรากฏว่าไปเจอกระสอบปุ๋ยลอยอยู่ในหนองน้ำในป่าต้นทูบนะคะแล้วเปิดมาเนี่ยมีกลิ่นเหม็นคลุ้งเลยค่ะข้างในมีกระดูกหลายชิ้นเลย แล้วชิ้นหนึ่งเนี่ยลักษณะคล้ายกับกระโหลกศีรษะของสัตว์พอืม บ หนังที่มีขนสีดำแล้วก็มีเสื้อลายขาวสลับดำ คล้ายกับลายเสื้อของน้องต่ออืม
ตัวหนึ่งเป็นเสื้อเชิ้ตทั่วไปนะคะระหว่างนั้นเนี่ยนายพุทธได้มาดูแล้วก็ยืนยันบอกนี่ไม่ใช่เสื้อน้องต่อเพราะว่ามันตัวใหญ่ไซส์มันใหญ่ ที่บ้านก็ไม่มีใครใส่เสื้อเชิ้ตด้วยเขาเชื่อว่าจะไม่เจอน้องต่อในสภาพนี้แน่นอนนะคะ ฮะ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็มาตรวจสอบตรงนี้เบื้องต้นน่าจะเขาบอกว่าน่าจะเป็นกระดูกของสัตว์เพราะว่าชิ้นกระดูกมันเล็กนะคะ
ความคืบหน้าคดีการหายตัวไปของน้องต่อวัยแปดเดือนค่ะ